ข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้เริ่มต้นอุบัติเหตุ
ที่เกิดขึ้นบนท้องถนนนะคะคือมาอีกแล้วค่ะ
หลายคนมักจะเข้าใจผิดว่าสัญญาณจราจรไฟเหลือง
คือให้เร่งผ่านไปให้เร็วที่สุด

แต่จริงแล้วคือมันไม่ใช่นะ
ไฟเหลืองหมายถึงว่าให้เตรียมตัวหยุดรถ
เพราะไฟต่อไปเนี่ยก็จะเป็นไฟแดงแล้วถูกไหมคะ
คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีกแล้วค่ะ

ล่าสุดเกิดอุบัติเหตุจากสาเหตุนี้อีกแล้วนะคะ
เป็นกรณีที่เกิดขึ้นที่อูทองสุพรรณบุรีเนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมรถกระบะชนเข้าไปกลางลำของรถตู้เลยนะคะ
รถตู้ก็กลับมาจากพาอาจารย์ไปทัศนศึกษาที่จังหวัดน่านนะคะ
แล้วก็พอมาถึงจุดเกิดเหตุนี่แหละค่ะ
ก็อย่างที่บอกไปคือไฟเหลืองเนี่ยนะคะเร่งเครื่องไง

แต่สุดท้ายคือมันไม่ผ่านนะคะ

ว่าอุบัติเหตุครั้งนี้ไม่มีใครเสียชีวิต
มีคนที่ได้รับบาดเจ็บรวมแล้ว สิบเอ็ด คนเท่านั้นนะคะ

เป็นคลิปที่เรานำมาฝาก
เพื่อเป็นอุทาหรณ์เตือนใจแล้วก็ย้ำเตือนกันตลอดนะคะว่า
ไฟเหลืองหมายถึงเตรียมตัวหยุดนะคะแล้วก็เนี่ยคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคะ
บนภาพของหน้าจอค่ะเหลืองกระพริบกระพริบคือควรจะหยุด
เครื่องไปก็เลยเกิดอุบัติเหตุนี้นะคะจุดเกิดเหตุก็คือบริเวณ
สี่แยกไฟแดงโรงไฟฟ้าคันคลองมะขามท่า
หมู่สามตำบลพระพลาชัยอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
คือหลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมสภาพรถกระบะเนี่ย
พังยับเยินด้านหน้านะคะส่วนคนเจ็บก็ต้องมานั่ง
บริเวณริมข้างทางแบบนี้ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะคะ
ตำรวจสพอูทองแล้วก็กู้ภัยหลังจากที่ทราบเหตุก็ลงพื้นที่
ไปตรวจสอบพบผู้บาดเจ็บเล็กน้อยทั้งหมด สิบเอ็ด คนด้วยกัน
โดยผู้บาดเจ็บที่เดินทางโดยสารมากับรถตู้เนี่ยมีสิบคนนะคะ
จำนวนนี้มีเด็กหญิงอายุสิบขวบแล้วก็ห้าขวบรวมอยู่ด้วย
ส่วนผู้บาดเจ็บอีกหนึ่งคนเป็นภรรยาของคนขับรถกระบะ
ขณะที่คนขับรถกระบะและคนขับรถตู้ไม่ได้รับบาดเจ็บค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ตำรวจสอบสวนทราบแบบนี้นะคะว่าก่อนเกิดเหตุ
นายคณิตขวัญงามอายุ สี่สิบหก ปีขับรถกระบะมาจากอำเภอด่านช้าง
มุ่งหน้าเข้าสู่อำเภออูทองคือขับมาด้วยความเร็วแล้วค่ะ
แต่พอมาถึงสี่แยกโรงไฟฟ้าคันคลองมะขามเต้ามะขามเท่า
ซึ่งสัญญาณไฟจราจรมันสีเหลืองกระพริบทุกด้าน
เป็นจังหวะเดียวกันกับที่นายมงคลใจรักอายุสามสิบเก้าปี
คนขับรถตู้พาคณะครูโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี
กลับจากศึกษาดูงานที่จังหวัดน่านก็มาตามเส้นทาง
ถนนเรียบคันคลองชนรับประทาน
พอผ่านสี่แยกดังกล่าว ก็เลยพุ่งชนเข้าอย่างจังแบบนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวต้องสอบปากคำผู้ได้รับบาดเจ็บ
ที่โดยสารมากับรถตู้แล้วก็โดยสารมากับรถกระบะ
แล้วก็ต้องมีการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็คือภาพนี้เนี่ยนะคะว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรแล้วใครผิดกันแน่